อากาศช่วงนี้ทางเหนือยังอ่วมหนักนะ
ฝุ่นพิษมลพิษการจุดไฟป่าเผาอะไรทั้งหลายอย่าง
พระสงฆ์และสามเณรบอกอดรนทนไม่ไหว
ช่วยกันหน่อยดีกว่าหยุดเผาป่าเถอะโยม
อากาศเป็นพิษแบบนี้จะหายใจกันยังไง
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะพระสงฆ์และสามเณรของวัดพุทธอุทยานดอยอินซี
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะนำโดยพระอาจารย์วิบูลธรรมเตโชค่ะ
ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสร่วมกันรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยเถอะโยมหยุดเผาป่าลดผลกระทบจากปัญหาหมอกควันไฟป่านั่นเองค่ะ
การรณรงค์ในครั้งนี้นะคะคณะพระสงฆ์และสามเณรเดินเท้านะ
ไปยังหมู่บ้านห้วยปูพัฒนาหมู่แปดและหมู่บ้านยางคำนุหมู่ห้า
ที่ตำบลดอยหางค่ะที่ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ย
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ชาวเผ่าอาขาและกะเหลี่ยง

ก็เลยขอบินทบาทให้โยมหยุดการเผาป่าด้วย
พระอาจารย์วิบูลบอกว่าขอให้ทุกคนเมตตาสงสารลูกหลานเถอะ
เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง

คนป่วยเข้าโรงพยาบาลกันเยอะเลยนะฮะ
และการเผาป่าก็ทำลายไปถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อย

ทำให้คนอายุสั้นลงคุณดูสภาพ

นี่คือมองแทบจะไม่เห็นยอดดอยกันแล้วคุณผู้ชม
ที่โรงพยาบาลแม่สายเมื่อวานนี้นะ
เขาบอกว่าวัดค่าได้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
มันเกินมาตรฐานมาห้าสิบห้าวันแล้วนะ

แล้วในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยก็หนักเหมือนกันค่ะ
วัดได้สองร้อยสามสิบเจ็ดไมโครกรัม
เกินมาตรฐานมาสี่สิบแปดวันแล้วอะ
ทั้งไหนยังมีจุดเกิดความร้อนอีกทั่วทั้งจังหวัดเนี่ย
จุดเชียงรายอ่วมหนักจริงคุณผู้ชมหยุดได้หยุดนะ
พฤติกรรมนี้นะในการเผาป่านะคุณหาของบางสิ่งบางอย่าง
มันไม่เท่ากับความสูญเสียที่แบบมันโดนกันทั้งเมือง
ผลกระทบการท่องเที่ยวอีกสุขภาพอีกระยะยาว